กันที่เรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เชื่อว่าคนรักสัตว์โดยเฉพาะคนรักน้องหมา
คงรับไม่ได้จริง ภาพที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งให้คุณผู้ชมดูนะคะ
อยู่ที่สุราชธานีมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปที่หลังบ้านหลังนี้
แล้วถือมีดอีโต้เข้าไปพร้อมฟันหัว หมาพิษบูสองตัว ภาพเหตุการณ์น่ากลัวพอสมควรลองดูค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ มันมันร้องชนิดที่เจ็บมากแล้วอะ

มันก็เลยวิ่งหนีไปไหนไม่ได้เพราะถูกล็อกด้วยโซ่
ใช่ค่ะคือเขาแทบจะไม่มีทางต่อสู้แล้ว
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้ กล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้จับภาพเอาไว้ได้หมดขณะที่ผู้ชายคนนี้
ซึ่งซึ่งทราบต่อมาว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ถือมีดอิโต้เข้าไปฟันสุนัขพิทบูสองตัวที่หลังบ้านแบบไม่ยั้ง
อย่างที่ขวัญบอกมันถูกล่ามโซ่ไว้ต่อสู้อะไรก็ไม่ได้ตัวหนึ่งพยายามวิ่งหนีออกมาแต่ยังตามไปกระหน่ำฟันมันที่หัวหลายต่อหลายครั้ง
มันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแบบนี้แหละค่ะ สุนัขตัวแรกนะคะ
มีแผลชะกันที่บริเวณหัวและใบหน้าหลายแผลด้วยกัน ส่วนอีกตัวมีแผลที่หัวยาวถึงต้นคอ
คุณผู้ชมดูภาพสิเลือดอาบไปหมดเลยอะ ทั้งสองตัวมีเลือดออกเป็นจำนวนมาก
เจ้าของรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแต่คือหลังจากที่กู้ภัยมาพยายามช่วยประถมพยาบาล
แต่ว่าเจ้าของเขาก็ไม่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะแต่ใดๆคือเขาก็บอกว่าเขาห่วงและกลัวเรื่องของค่ารักษาอีก
ก็เห็นว่าเป็นหลักหมื่นก็เลยกลัวไม่มีตังค์ก็เลยไม่กล้าส่งโรงพยาบาลสัตว์ อืม
ทีนี้ทางด้านเจ้าของสุนัขเนี่ยคือใครคุณโสภาพรนะคะรัตนารมอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความแล้วนะคะที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
ต้องการดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านรายนี้ซึ่งขวัญย้ำอีกทีว่าบ้านอยู่ติดกัน
นายคนนี้ชื่อนายสุรสิทธิ์ค่ะคือเจ้าของเล่าแบบนี้ว่า
ก่อนที่มันจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่บ้าน
เธอออกไปขายของที่ปากซอยบ้านนั่นแหละค่ะแล้วอยู่ดีนายสุรสิทธิ์โทรมา
โทรมาหาน้องชายของเธอแล้วบอกกับน้องชายเธอว่าเนี่ยหมาที่บ้านอะ
ไปกระโจนใส่เขานะจนกางเกงเขาขาดเลย ตอนนั้นเนี่ยคุณโสภาพรบอก
ก็ตกใจแต่ก็ตัดสินใจให้น้องชายไปดูแล้วก็ให้ไปถามนายสุรสิทธิ์แล้วว่า
จะไปโรงพยาบาลไหมแต่ทางผู้ก่อเหตุคนนี้คือนายสุรสิทธิ์ปฏิเสธบอก
ไม่เป็นไรไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่กลายเป็นว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่ง
มีญาติโทรมาค่ะ โทรมาแจ้งแล้วบอกเธอว่าเฮ้ยหมาสองตัวโดนฟันนะ
ตกใจมากนะคะเนี่ยแล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพอย่างที่เห็น
บอกว่าปกติเธอจะล่ามโซ่เอาไว้ตลอดนะคะสำหรับพิษบูสองตัวนี้
แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ทำร้ายใครด้วยคือไม่เคยทำร้ายใครมาก่อน
หลังเกิดเหตุเข้าไปพูดคุยกับนายสุรสิทธิ์ค่ะคนก่อเหตุมีปากเสียงกัน
และตัวนายสุรสิทธิ์ยังบอกกับเธออีกว่าฟันหมาตัวหนึ่งไม่ได้ทำให้เขาติดคุกหรอก
แล้วยังให้ข้อมูลต่อแบบนี้นะคะเธอบอกว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับนายสุรสิทธิ์เพื่อนบ้านรายนี้มาก่อนนะ
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่สุนัขของเธอไปกระโจนใส่นายสุรสิทธิ์
ไม่ได้พาสุนัขไปรักษาอย่างที่บอกไม่มีเงินค่ะก็เลยตัดสินใจดูแลเองค่ะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หนูไม่ได้เลี้ยงปล่อยถึงอยู่สักพักนึงอะน้าหนูทักมาบอกว่า น้าคนผู้ชายคนนั้นอะเขามาฟันหมาหนูเละหมดแล้วค่ะเพราะหนูนั่งขายของอยู่ปากทางค่ะปากน้ำอะค่ะค่ะพอหนูเข้าไปก็คือเขาฟันหมาหนูเละหมดเลยอะตั้งไว้ตลอดค่ะหมาล่ำไว้ตรงนั้นอะเป็นปีสองปีแล้วอะค่ะมันไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยกัดใครค่ะ
เคยค่ะไม่เคยคุยไม่เคยมีปัญหาอะไรค่ะ
กูฟันหมามึงกูไม่ติดคุกหรอก
ใช่แล้วตามนิดนี่คือตามคำบอกเล่าเธอทั้งหมดนะคะ
ซึ่งจะอย่างไรก็ตามเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยคงจะต้องไปเรียกอีกฝ่ายมาสอบสวนกันก่อน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะกุศลศรัทธาของสุราธานี
ก็มีการนำน้องหมาส่งโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็ช่วยกันแล้วนะคะ
เพราะว่าเห็นแล้วว่าไม่น่าจะรักษาอยู่ที่บ้านได้

ก็มีการระดมทุนค่ารักษาพยาบาลจากผู้ใจบุญทั้งหลายค่ะมาช่วยเหลือ
สัตวแพทย์เห็นปุ๊บรีบทำการรักษาทันที
มีการผ่าตัดด้วยนะคะคุณดูเลือดโชคเลยอะค่ะ
มีการห้ามเลือดเย็บแผลน้องไป
แต่ละตัวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าตัวนึงเนี่ย
คือพิษบูทั้งสองตัวต่อตัวเย็บแผลเนี่ยห้าสิบ

เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูที่บ้านหลังเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ก็พบว่าน้องหมาทั้งสองตัวกลับมาบ้านแล้วนะ
ตัวหนึ่งชื่อเจ้าอ้วนนะคะสีน้ำตาลอ่อนเพศเมียอายุสองปีค่ะ
อีกตัวหนึ่งชื่อเจ้าเงาะนะน้ำตาลเข้มเพศผู้อายุสองปีเท่ากัน

ทางด้านเจ้าของยังบอกแบบนี้ว่าเจ้าอ้วนเนี่ยมีแผลที่ชะกันมากที่หัว

แบบบางทียังมีเลือดไหลลิ้นก็ต้องเย็บนะ

เพราะคุณสุภาพรบอกว่าเจ้าอ้วนนี่แหละถูกฟันลิ้นเกือบขาดค่ะ
หมอเนี่ยเย็บต่อลิ้นได้สำเร็จนะคะ
ใช้เวลาในการเย็บอยู่สี่ชั่วโมงนะคุณ
แล้วคือเกือบฟันบริเวณดวงตาของมันด้วย

เงาะเนี่ยมีแผลถูกฟันที่หัวเป็นทางยาวถึงต้นคอยาวไปเลย

คือความที่เขาเลือดออกมากด้วยเขาก็มีอาการอ่อนเพลียนะคะเป็นระยะระยะ
ค่ารักษาเบื้องต้นก็หลายหมื่นบาทอยู่ค่ะ
มีการรักษาไปแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท

ยังไม่ได้เจอตัวยังติดต่อไม่ได้และยังไม่ได้พูดคุยกัน
เดี๋ยวคงต้องลองฟังด้วยว่าทางเพื่อนบ้านจะว่ายังไงนะฮะ

มันก็เห็นอยู่ว่าก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะ

แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกขั้นตอนหนึ่งด้วยนะครับ